ที่ปฐุมธานีชาวบ้านเขาแจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยจับงูเห่ากันหน่อย
แต่ว่าสิ่งที่มันแปลกคืองูเห่าเนี่ยสีเหลืองทอง
สวยมากเลยแล้วมันก็แผ่แม่เบี้ยออกมา
เราไม่ค่อยได้เห็นงูเห่าเป็นสีทองแบบนี้นะ
ก็เทาดำดำใช่ไหมนะฮะ
อันนี้บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับห้าสิบสี่ ครับนะอยู่ที่หมู่หนึ่งซอยเทศบาล
หรือว่าซอยทรัพย์ทวีอยู่ที่สามโคกอยู่ที่ปฐุมนะฮะ
กู้ภัยไปถึงนะโอ้นี่ก็ต้องใช้ไม้เนี่ยกดคอมันลง
แล้วก็มือช่วยกันจับนะวัดความยาวได้สักหนึ่งเมตรห้าสิบสามเซนติเมตรครับ
ทางด้านของเจ้าของบ้านชื่อว่านายศรีอานนะครับบอกว่างูตัวนี้มันเข้าไปในห้องน้ำ
ตอนแรกเอ๊ะเหมือนเชือกหรือเปล่าโอ้โหมารู้อีกทีคือเป็นงูเห่าแต่มันสีทองมากเลยครับ
คุณผู้ชมนะก็แจ้งกู้ภัยเข้าไปจับนะคาดว่ามัน คงหิวแหละนะฮะ หนึ่งเมตรสามสิบ
เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะข้างหลังมันเป็นป่าก็เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงไก่เอาไว้
คงจะแอบไปฉกไปกินมาแล้วล่ะนะแล้วก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจองูเห่าสีเหลืองทองแบบนี้มาก่อนเลย
นะฮะก็เลยแบบอะเดี๋ยวจะเสี่ยงโชคกับบ้านเลขที่ตัวเองนะฮะ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับไปไว้ที่ศูนย์พักพิงตะบนครองหนึ่ง
ซึ่งเป็นแหล่งพักของงูต่างที่เขาจับเอาไว้แล้วก็มีคนเอาไปอนุบาลแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เดี๋ยวจะไปปล่อยที่เขาใหญ่นะที่ปากช่องที่จังหวัดนครราชศรีมา
ลักษณะแบบนี้เรียกงูเผือกได้ไหม